ไปดูที่สุพรรณบุรีค่ะมีคนร้ายนะคะก็วิ่งราวทอง
จังหวะที่เกิดเหตุค่ะต้องบอกว่าเคราะห์ดีนะ
ตำรวจสายตรวจมาพอดีเลย
เขาลงมาตรวจพอดีก็เลยรวบตัวเอาไว้ได้ทันนะคะ
แล้วเขาบอกด้วยว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยเป็นลูกของอดีตเทพีสงกรานด้วยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคือหยิบปุ๊บคว้าวิ่งเลย
เจ้าของร้านเขาเห็นปุ๊บเขาก็รีบเรียกกันมา
เป็นนาทีที่คนร้ายคว้าสร้อยคอทองคำในร้านทองสุพรรณกิจ
ถนนราชนิยมตลาดบางลี่ในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
พอวิ่งหลบหนีออกไปเท่านั้นแหละ
เป็นโชคร้ายของคนร้ายแต่เป็นโชคดีของร้านค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสุพัฒน์ชัยขานไขรองสารวัตรปราบปราม
พร้อมด้วยสายตรวจรถจักรยานยนต์และสายตรวจรถยนต์เนี่ยมาเจอพอดี
ก็รีบการควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็นำตัวไปสอบสวนเลย

ผู้ต้องหาคือนายนรเบศสุดสาครนะคะ
ตอนที่ถูกรวบเนี่ยของกลางยังคามืออยู่เลย
เป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้นค่ะ
นางสาวกิติยรัฐสิริเดชเลิศดีสกุล

ผู้ต้องหาคนนี้เดินเข้ามาในร้าน
บอกว่าขอดูสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหน่อย

แต่อยู่นายนรเบศคนนี้ก็คว้าสร้อย

จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยนะคะ
นายนรเบศเป็นลูกชายอดีตเทพีสงกราน
วิสุทธิกษัตริย์ก็สารภาพบอกว่า
ที่ลงมือชิงสร้อยทองครั้งนี้เนี่ย

ก็เลยขยายผลไปตรวจค้นที่บ้านพัก
ไปเจอพระพุทธรูปหน้าตักกว้าง ยี่สิบสอง นิ้ว

ซึ่งทางวัดได้แจ้งความหายเอาไว้ค่ะ

ซึ่งเป็นของนางสาวนันทพรผิวทองงาม

ก็เลยนำตัวนายนรเบศไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ขโมยที่สามอย่างเลยตอนนี้ที่เจออยู่